ภัยหนุ่มที่อยากจะใหญ่หน่อย
หนุ่มคนนี้เขาอยากมีเจ้าโลกที่ใหญ่
เขาก็เลยไปเอาห่วงสแตนเลสไปใส่เอาไว้นานถึงสี่ปี
เพื่อให้มันใหญ่แต่สี่ปีไง

ไม่รู้แต่มันอักเสบ

คุณหมอช่วยผมหน่อยผมไม่ไหวแล้วมันรัดเหลือเกิน
นี่ฮะสุดท้ายก็ต้องมานอนแผ่ให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันแบบนี้คุณผู้ชม นะฮะ
ร่วมกับตันยูแหละครับใช้อุปกรณ์ตัดห่างไปตัดห่วงสแตนเลส
ไม่ต้องถึงมือคุณหมอเพราะว่าเป็นกู้ภัยมาช่วย

เขามีการอักเสบที่อวัยวะเพศเข้าไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลกรุงไทยที่ปากเกร็ดนนทบุรีเข้าไปเมื่อวาน
ซึ่งทีมกู้ชีพของโรงพยาบาลก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากทีมกู้ภัยทีมนี้
เนื่องจากว่าคนเจ็บเขาไปเอาห่วงสแตนเลสเนี่ยรัดเอาไว้ที่คนของอวัยวะเพศชาย

หวังจะให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะฮะ
กระทั่งห่วงมันรัดมันรัดจนมันเกิดอาการอักเสบบวมเป่งครับ

คือเขารัดเพื่อให้แบบเลือดมันคั่งแล้วอวัยวะเพศมันจะใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้
แต่ทำมาสี่ปีคุณผู้ชมมันก็อักเสบสิเนอะนะ
หลังจากกู้ภัยใช้อุปกรณ์ค่อยเลื่อยออกมาสักหนึ่งชั่วโมงกว่า
ตัดห่วงออกมาได้เป็นผลสำเร็จด้วยความระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดบาดแผลนะ
สุดท้ายก็นำห่วงออกมาได้เป็นผลสำเร็จครับ
แล้วก็ส่งต่อให้คุณหมอดูอาการต่อไปแล้วก็รักษาต่อไป
ยังดีนะคุณผู้ชมที่ช่วยทันเพราะผู้ชายคนนี้เกือบจะต้องตัดเจ้าโลกทิ้ง
ถ้าไม่มาหาคุณหมอก่อนนะครับ

เตือนภัยหนุ่มที่อยากใหญ่เอาไปด้วยแล้วกันนะครับ
สุดท้ายหยาดใหญ่อาจจะไม่เหลือเลยก็ได้นะ
กู้ภัยเป็นทุกอย่างนะตัดแบบนี้ก็ตัดได้ด้วยนะคุณคิดดูนะ
ปลอดภัยนะ กูภัยก็คงเสียวเสียวไม่ต่างกันอะ

เครื่องเหมือนเจียเจียเหล็กอะคุณ สบาย